ท้ายนะครับข่าวเช้าวันนี้ก็ลากันไปนะครับ
ด้วยสุดยอดห้าลูกยิงสุดเทพของศึกฟุตซอลลีก

ห้า ลูกสุดเทพของโต๊ะเล็กฟุตซอลไทยลีก สองพันสิบ

จะมีลูกยิงสุดเจ๋งของแข้งสุดเก๋าจากโตเล็กทีมใดบ้าง

เปิดบ้านพบพุ่งพิฆาตนนทบุรีฟุตซอลคลับ
จังหวะนี้สหรัฐศรีวงกฎ
แย่งบอลมาจากณัฐพลสุทธิโรธ
ก่อนพาบอลขึ้นมารอดขาในทวารทีมยังคง
กันไปแบบไร้ข้อกังขากันเลยทีเดียว
ลูกนี้แข้งจอมเก่าของทีมเยือน

คิกอินให้กับวราพรมั่นศรีจันทร์
กดด้วยขวาส่งบอลพุ่งเสียบเสาสองไปแบบงดงามจริงๆ

รับการมาเยือนของทีมสมุทรสาคร
จังหวะนี้สิทธิชัยชมบ้านแถว
ส่งบอลให้แข้งจอมขยันกีรติจงสถิตเสถียร
จบบอลด้วยการพักโกของสุภโชครอดดารา
โอ้โห ลูกนี้สุดยอดไปเลย
อันดับที่สองกุ้งสายฟ้าสุราธานี

โดยจังหวะนี้เป็นลูกคิกอินของทีมเยือน

ส่งฟรีคิกด้วยซ้ายเสียบเสาไกลทวารสุดเอื้อมมือเลยล่ะค่ะ
อันดับที่ หนึ่ง ลูกสุดเทพของโต๊ะเล็กประจำสัปดาห์ที่ สิบเก้
เกมระหว่างสิงห์คลองเตยการท่าเรือ

กรอบเขตโทษให้นนทพันธ์โพพืช
ใช้สปีดตัวขึ้นมาตวัดบอลสุดแรงเสียบเสาไกล
ลูกนี้สุดเทพจริงๆเลย